ไปต่อกันที่ชายภูมินะฮะตอนนี้ผู้หญิงในชายภูมิค่อนข้างจะหวาดภาวะ
เพราะว่ามันมีการไปพบเสื้อชั้นในมัดติดกันเป็นผัว
แล้วก็ไปแขวนไว้ที่ต้นไม้ท้ายหมู่บ้าน
บางตัวก็มีการเอามีดไปกรีดไปกรีดไปกรีด
น่าจะเป็นผู้ชายโรคจิตที่
ไปขโมยมาแล้วก็เอาไปสำเร็จความไคร่
แล้วก็ไปแขวนไว้แบบนี้ตอนนี้ชาวบ้านคือแบบน่ากลัวมากอะ
เขาก็ไม่กล้าออกจากบ้านกันเลย
กู้ภัยกว่าสิบนายนำกำลังเข้าไปในป่า
ตรงนี้เป็นป่าเนื้อที่ประมาณสักเจ็ดสิบไร่ได้อยู่ท้ายหมู่บ้านศรีพัฒนา
หมู่ที่สิบตำบลช่องสามหมออำเภอแก้งคอชัยภูมิ
เพราะว่ามีชาวบ้านเขาเข้าไปในป่าไปเจอชุดชั้นในของผู้หญิงเต็มไปหมดเลยครับ
กู้ภัยเดินไปสักร้อยเมตรเจอแล้วครับ
เป็นเสื้อชั้นในของผู้หญิงขนาดต่างทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ของวัยรุ่นของผู้ใหญ่เยอะแยะมากมาย
ทั้งเก่าทั้งใหม่เต็มไปหมดเลยสักประมาณสองร้อยยี่สิบตัวอันนี้เขานับทีละตัวเลยนะ
กู้ภัยใช้มือนับทีละตัวได้สองร้อยยี่สิบตัวคาดว่าน่าจะเป็นคนโรคจิตในหมู่บ้านไปขโมยมาแล้วก็ คือ
ตอนที่ผู้หญิงเขาไปซักตากนะไปขโมยมาเสร็จก็เอามาดมแล้วก็สำเร็จความไคร้
จากการตรวจสอบพบว่าชุดชั้นในบางตัวมีร่องรอยคล้ายถูกมีดหรือว่ามีดโกนต่างๆเนี่ยกรีดเป็นรูโหว
ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นหัวขโมยโรคจิตที่เอามาแล้วก็มาทำแบบนี้นะครับ
ทางด้านของนางบีอายุห้าสิบสามปีนะฮะเป็นนามสมมุติแล้วกันนะฮะแล้วก็เป็นชาวบ้าน
รวมทั้งผู้หญิงในหมู่บ้านเองก็พอเห็นข่าวก็ตกใจมากเลยฮะ
เพราะว่าตอนนี้กลัวมากเพราะว่าตอนแรกไม่รู้ว่าชุดชั้นในหายไปไหน
แล้วก็บอกว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนรู้สึกหวัดกลัวและไม่ปลอดภัยเป็นอย่างมาก
คิดว่าคนทำแบบนี้น่าจะเป็นคนที่ไม่ปกติแหละ
พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่กล้าออกจากบ้านคนเดียวในช่วงกลางคืนเลย
พร้อมกันนี้ชาวบ้านก็ฝากไปถึงตำรวจให้ติดตามคนร้ายให้ได้เถอะครับ
เพราะว่าบริเวณนี้อยู่ในเขตเทศบาลด้วยมีทั้งชาวบ้านโรงเรียนหอพักเยอะแยะมากมาย
กลัวว่าเด็กผู้หญิงจะเป็นอันตรายไป
พร้อมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยสอดส่องดูแลต้นไม้ริมทางไปตัดให้มันดี
แล้วก็ไปเพิ่มไฟฟ้าส่องสว่างด้วยเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของชาวบ้านทุกคน